สำหรับทีมแชมป์พรีมลีกในฤดูการนี้
ล่าสุดนะครับพวกเขานั้นก็จัดงานเลี้ยงฉลองประจำปี
หลังจากทำผลงานครับยิงสิบเจ็ดประตูและจ่ายให้เพื่อนยิงอีกสิบเอ็ดประตู
พาทีมจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกครั้งแรก
นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีครับ
ตัวเขานั้นมีลุ้นติดทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกยูโร สองพันสิบหก อีกด้วย
ส่วนประตูยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับตกเป็นของเจมี่วาดี้
ดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับที่ซัดลูกใบไม้ร่วงอย่างสวยงามที่เกม
เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สองประตูต่อศูนย์
เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปลองดูกันหน่อยนะครับว่าลูกยิงลูกนี้มันสวยยังไงนะครับ
สำหรับจังหวะยิงของเจมี่วาดี้นะครับได้รับเลือกให้เป็นลูกยิงยอดเยี่ยมแห่งปีของเลสเตอร์
จังหวะนี้ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับลูกนี้โค้งย้อยลงไปเหมือนลูกยิงใบไม้ร่วงนะครับ
สุดปัญญาที่ซิโมงโมโยเล่จะปัดเอาไว้ได้ดูกันอีกทีครับจังหวะนี้ยิงเข้าไป
มิโยเล่นั้นเอื้อมสุดมือแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเซฟได้นะครับ
สำหรับผลงานยอดเยี่ยมแห่งปีครับตกเป็นของเกมพรีเมอร์ลีกอังกฤษที่เลสเตอร์นั้น
บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม สาม ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เกมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำคัญนะครับ เพราะว่าก่อนเกมนั้นทั้งสองทีมกำลังขับเคี่ยว
แย่งตำแหน่งจ่าฝูงกันอยู่และเมื่อเลสเตอร์บุกไปชนะแมนซิตี้ได้
ก็ทำให้เลสเตอร์นั้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในเวลานั้นแล้วก็ทิ้งห่างเพิ่มเป็น ห้า คะแนนครับ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขานั้นผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ
โรเบิร์ตวูดยิงไปสองถือว่าเป็นกองหลังที่ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม
และอีกคนก็คือริยัตมาเรสนะครับ